เตรียมร่างกายคุณให้พร้อม
ซ้อมเสียงคุณให้แน่น

เก้านาฬิกาสิบนาทีเป็นต้นไป

แล้วมาตะโกนข้ามประเทศไปพร้อมๆกัน